ที่เหตุการณ์อุกอาจที่กลางแยกไฟแดงจังหวัดระยองกันหน่อยคุณผู้ชมเขามีชายฉกรรจ์ขี่รถกระบะมาขับ รถกระบะมาจู่ๆก็พยายามจะอุ้ม ชายหญิงคู่หนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงอยู่เนี่ยค่ะปรากฏว่าชายหญิงคู่นี้เขาก็หนีสิคะกลายเป็น ขับรถปาดไล่ล่ากันไปมาหวาดเสียวน่าดูกล้องวงจรปิดจัครับอืม อืม บภาพไว้ได้
คุณผู้ชมเห็นไหมมีรถกระบะคันสีขาวเนี่ยขับตามหลังมาจอดอยู่ครู่หนึ่ง
มอเตอร์ไซค์เขาติดไฟแดงอยู่นะแล้วก็แซงขึ้นมาประกบข้างรถมอเตอร์ไซค์ชายหญิงคู่นึงเขาขี่ซ้อนกันมา
หลังจากนั้นค่ะผู้ชายลงมาจากรถกระบะพยายามฉุดกระชากลากถูคนบนมอเตอร์ไซค์นี่นะ
รถมอเตอร์ไซค์ก็ตกใจพยายามขี่หลบหนีค่ะแล้วรถกระบะก็ขับไล่ตามต่อไปอีก
พยายามจะปาดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ให้หยุดนี่นี่โอ้โหน่ากลัวมากคุณผู้ชม
เกือบจะชนกับรถของชาวบ้านที่สัญจรไปมาด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่าย หก มกราคมที่ผ่านมา
แยกค่ายลูกเสือตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายที่จังหวัดระยองค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้นะเจอกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยตกใจมาก
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาคิดว่าเป็นตำรวจมาจับคนร้ายหรือว่ามาจับแก๊งค้ายาเสพติดหรือเปล่า
แต่พอเห็นขับรถไล่ล่ากันก็น่ากลัวมาก
เพราะว่ากลัวคนอื่นจะเกิดอุบัติเหตุไปด้วย

ไปฟังเสียงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ผัวเมียคู่หนึ่งจอดอยู่ข้างหน้าข่อย ข่อยก็ขี่ไปจอดใกล้เขา แล้วบัดนี้พ่อวัยรุ่นน่ะ มันนั่น ครับ ครับ
ส่องกระจกแล้วมันก็หันหน้ากลับไปเบิ่งคนข้างหลัง อืม ไอ้คนที่อยู่ใน
รถยนต์สี่ประตูน่ะ เปิดประตูรถออกมาแล้วก็ลงไปดึงเสื้อเขากระชากเสื้อเขาไอ้นั่นเห็นน่ะ ถ้าถ้าคนที่ไปดึงเสื้อน่ะถ้าเขาบ่ฮ้องว่าเฮ้ยหั่นก็อาจจะดึงได้เออแล้วเขาก็ตีโค้งขึ้นมา ครับ ครับ

ไฟแดงแต่ว่ารถยนต์น่ะปี้ อ๋อ
แล้วบัดทีนี้มันก็บีดตรงมาพี่

เหตุการณ์นี้ก็สร้างความตกออกตกใจ
แล้วก็อกสั่นขวัญแขวนให้กับชาวบ้านในพื้นที่เลยนะ

ชาวบ้านไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายเป็นอะไรกัน
ทีมข่าวพยายามสอบถามไปยังสพบ้านค่าย

ก็เห็นบอกว่ามีคนแจ้งมาแล้วว่า
เป็นการจับในเรื่องของยาเสพติด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอการยืนยัน
จากทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ

เราไม่รู้อะเนอะเราก็ไม่ได้รู้เหตุว่า
เขามีทะเลาะอะไรกันมาหรือเปล่านะคะ